เขากลับมาตามนัดครับเมื่อวานนี้นะฮะ
ที่หนองบัวลำพูนายกุศลศรีอริยะนะครับ
ที่เขาเคยประกาศตัวเป็นพระศาสดาองค์สุดท้าย
แล้วก็มีการประกาศท้าทายนะฮะ

ปรากฏตัวที่สวนธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับไปดูบรรยากาศที่นั่นกัน
ตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นายกุศลศรีอริยะศรีอริยะวงศา
ปรากฏตัวในชุดขาวครับ
ที่สวนธรรมชาวศรีวิรัยตำบลโพชัยอำเภอเมือง
หนองบัวลำพูท่ามกลางลูกศิษย์ลูกหาประมาณห้าสิบคนครับ
โดยเขาออกตัวบอกว่าไม่อยากให้มากันเยอะนะครับ
แค่นี้พอแล้วมากันมากมันครับมันแคบ
แล้วก็แจ้งว่าจะมีการสนทนาธรรมและจะมีความอัศจรรย์
โดยมีพระสงฆ์จะเดินทางมาร่วมเสวนา
เป็นพระสงฆ์จากในป่าที่รอคอยวันนี้มา ยี่สิบ ปี

แล้วก็จะมีพระสงฆ์จากฝากพระพุทธโคดมยุคปัจจุบัน

หลังจากประกาศเป็นศาสดาแล้วจะมีพระสงฆ์ปรากฏสองรูป
หลังจากนั้นนะครับจะมีกิจกรรมสวดมนต์ช่วงเย็น
แล้วก็มีการแสดงพิษดารสามภาคมีภาคอะไรบ้าง
มีภาคมนุษย์มีภาคธรรมแล้วก็มีภาคทิพย์
ภาคทิพย์นี่ต้องรอหลังสี่ทุ่มนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเพื่อจะได้เห็นจะได้สามารถเชิญเทพดวงวิญญาณ
ให้เปิดตาที่สามของทุกคน
เพื่อพิสูจน์อดีตชาติว่าแต่ละคนเป็นอย่างไร
ก็เริ่มสนใจแล้วใช่ไหม

จึงมีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินทางมา
ชื่อพระชาวโรธบวชมาได้สี่พันศา
แต่ช่วงนี้มาจำวัดในจังหวัดหนองบัวลำพู

ท่านบอกว่าตั้งใจเดินทางมาเพื่อหักล้างเรื่องที่
และตรงกับที่เคยศึกษามาเหมือนกัน แต่ช่วงเวลามีความแตกต่างจากที่ระบุไว้
ในพุทธกาล นะฮะ ก็มองว่าการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติต่างๆ
ขออย่าเบียดเบียนผู้อื่นหากกระทำแล้วไม่ผิดศีลไม่ฆ่าสัตว
ไม่ผิดในกาม ก็มองว่าไม่ได้มีความผิด
ต่อมาบ่ายสองครับคุณผู้ชมครับ พระสงฆ์อีกรูปคือพระพุทธเจ้าน้อยนะฮะ
มาจากจังหวัดเลยครับท่านบวชมาประมาณสี่สิบปีเมื่อมาถึงก็เริ่มกล่าวเทศนา
มีใจความช่วงต้นบอกว่าพูดถึงธรรมชาติของความเป็นมนุษย์
แล้วก็สรุปช่วงท้ายว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นอยู่ที่ใจ
เช่นเดียวกับพระศรีอริยเมตรัยก็อยู่ที่ใจเหมือนกัน
จังหวะนี้ครับคนที่มาร่วมกิจกรรมร้องโสสิโสสินะครับ
เมื่อนักข่าวสอบถามบอกว่าท่านเชื่อหรือไม่
ว่านายกุศลเนี่ยคือพระศรีอริยเมตรัย
ท่านก็บอกว่าไม่เชื่อครับนะฮะ
และที่เดินทางมาเนี่ยเพื่อแสดงธรรมเท่านั้น
ไม่ได้มาเพื่อรับรองพระศรีอริยเมตไตรแต่อย่างใดนะฮะ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวก็ถามนายกุศลศรีอริยาว่ากังวลไหมเนี่ย
เดี๋ยวใครเขาจะมาตรวจสอบเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยฮะโบกมือโบกมือบอกไม่กังวล
หากถูกตรวจสอบนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่พระสงฆ์นะฮะ
จนช่วงค่ำสองทุ่มครับโอ้โหพิธียาวนานจริง
จึงเริ่มปฏิบัติธรรมครับเป็นการดูอดีตชาติว่าแต่ละบุคคลมาจากที่ไหน
พร้อมระบุว่าเขาคือโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตตั้งใจอ่านนะฮะ
พระยาบรมจักรพรรดิพระศรีอริยเมตรัยชื่อยาวกว่าเดิมครับ
จะทำการล้างบาปเพิ่มบุญให้ก่อนขอให้อย่าลังเลสงสัย
อวดดีด้วยนะนะฮะขอให้กำหนดจิตมาที่ตนเอง
จากนั้นเริ่มพิธีให้นั่งสมาธิเพื่อให้ไฟล้างบาปสามนาที
ขอให้หายเจ็บหายป่วยมีการยกมือขึ้นเหนือหัว
และกล่าวขอเบิกบุญมาเพื่อมอบให้บอกว่าขอให้เกิดขึ้นฉับพลันฉับพลัน
ผู้ร่วมพิธีบางคนร้องไห้เสียงดังครับคุณผู้ชมครับ
แล้วบางคนก็คล้ายจะอาเจียนแต่ในข่าวไม่ได้บอกว่าจะอาเจียนเพราะอะไร
แล้วก็ร่วมกันเปล่งเสียงอริยะแบบนี้
กระทั่งสี่ทุ่มก็เสร็จสิ้นพิธีนะฮะ
โดยมีการปฏิบัติธรรมต่อเดี๋ยววันนี้เขาจะมีการปฏิบัติธรรมกันต่อนะฮะ
เดี๋ยวผมลองก้มดูหน่อยว่าคุณผู้ชมเขาว่ายังไงกันบ้างในเพจเฟซบุ๊กนะฮะ
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมรับชมแล้วก็ลองลองพิจารณาดูนะฮะ ค่ะ
ว่าจริงเท็จแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ